สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้ค่ะพบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้คนที่คะแนนนำอันดับหนึ่งมาแล้ว

เริ่มกันที่คนแรกเลยหมากปรินนำโด่งกว่าใครเพื่อนเลยนะคุณ
มาดูคอมเมนต์จากแฟนคลับที่พากันแสดงความคิดเห็นกันแบบรัว
ผลโพลนี้ต้องพี่หมากเท่านั้นที่ครองใจจ้า
โอ้โหทนายสาธิตกล้ามเป็นมัดมัดใจละลายกันเป็นแถวดูคุณดู วู้ซิกแพคมาแล้วนะคะ อะ เออเออ โอจ้า
ต่อมาที่ประมาทไม่ได้เลยอีกหนึ่งหนุ่มนั่นก็คือนักร้องหนุ่มหุ่นเป๊ะเวอร์
พี่นัทศักดาทรค่ะ ม้ามืดพุ่งทะยานมาอย่างเร็วเลยแถมคอมเมนต์เยอะที่สุด เออมาแรง
คือจริงนักร้องเนี่ยเขาก็ต้องมีการออกกำลังกงออกกำลังกายนะเพื่อให้ปอดได้ทำงานถูกไหม
ฝ่ายหญิงนะคะที่นำริ้วมาเลยตอนนี้เห็นจะเป็นใครไปไม่ได้
ถ้าไม่ใช่คู่จิ้นคู่จริงของหมากปรินอย่างสาวคิมเบอรี่
ที่แพ็คคู่หวานใจเข้าฟิตเนสจนหุ่นดีจนหุ่นดีวันดีคืนนะคุณคุณดู
เดี๋ยวคุณดูนะกล้ามเป็นมัดเลยเหมือนกันนะคะ
ถ้าใครติดตามไอจีของคิมเบอร์รี่ก็จะเห็น
ฟิตหุ่นแบบออกกำลังกาย จนตอนนี้ต้องบอ กว่าเป๊ะมากแล้วอะอืม คือมี กล้ามหน้าท้องแล้วก็มีนิตยสารหลายๆเล่ม ทาบทามให้เธอเนี่ย
ไปขึ้นปกด้วยนะเกี่ยวกับสุขภาพเออดีเหมือนกัน
ซึ่งวันปิดโหวตคุณค่ะอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะ
ว่าจะสรุปออกมาเป็นแบบอย่างที่เราบอกอัปเดตกันไปหรือเปล่า
เรายังเหลือเวลาอีกสามวันให้แฟนไปเกณฑ์เพื่อนมา
แต่ก่อนอื่นเลยดิฉันแนะนำนะ ยังไง
ให้ไปกดไลค์เพจของบันเทิงไทยรัฐที่มีหน้าของพวกเราสี่คนเนี่ย
อาจจะลำบากใจที่ต้องกดถูกใจนิดนึง
ดไว้ก่อนเพราะว่านอกจากกิจกรรมนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยทุกสัปดาห์
เราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอันนี้ก็คือรายชื่อนะคะ
ทั้งคิมเบอรี่ยายาอุรัสยาน้ำตาลชะลิตาใหม่ดาวิกา
สำหรับสาว สี่สาวที่เราคัดมา
ใช่แล้วคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้
ย้ำอีกทีเข้าไปกดไลค์เพจบันเทิงไทยรัฐของเราเอาไว้ก่อนนะคะ

ใช่กดโหวตไปโหวตไปรัวกดไลค์ไป

ที่สำคัญไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนกดไลค์กันต่อด้วยแล้วก็ละกัน